ขึ้นเหนือไปที่เชียงรายกันหน่อยกันแล้วกันครับคุณผู้ชม

เราออกมาจากบ้านปั๊บเราไปเจอสภาพ

ภาพแบบนี้มีคนฟุบก้มหน้าอยู่

เลือดหมดเลยครับ มีสาม กองใหญ่อุ้ย อุ้ย

แล้วในบ้านตรงหัวเตียงมีอีกกองหนึ่งอีก

สุดท้ายไม่รอดครับมิ้นคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านรีบแจ้งแล้วนะแจ้งผู้นำชุม
ผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจแจ้งทุกคนเท่าที่จะแจ้งได้

ชาวบ้านตื่นเช้ากำลังจะไปตลาดเช้าครับ

อยู่ในซอยสรรคือบ้านผาแตก

ทุกคนตกใจหมดเลยตะโกนเรียกอยู่นานสองนาน

สุดท้ายพอแจ้งเจ้าหน้าที่เสร็จปั๊บ

นายวัญชัยอายุยี่สิบห้าครับ

ไปเจอว่าเหมือนกับมีบัตรประชาชน

เป็นคนต่างด้าวที่เกิดในไทย

อันนั้นก็เป็นหลักฐานที่ยืนยันตัวตนนะครับ

เจ้าของบ้านบอกว่าผู้ตายเป็นลูกน้อง
ทำงานแกะสลักพระหิน

ถ้ามีข้อมูลบัตรแล้วก็เป็นภาพพระหิน

มีทั้งแบบที่แกะเสร็จแล้วแล้วก็กำลังจะเริ่มแกะ

เขาทำงานแกะสลักพระหินทำงานด้วยกันมาแปดเดือนละ

เดือนก่อนชีวิตของนายวัญชัย

ตาเนี่ยเสียไปข้างหนึ่งมองเห็นชัดแค่ข้างเดียว
ดั้งจมูกหักเข้าออกโรงพยาบาลอยู่หลายต่อหลายครั้ง
แล้วก่อนตายเวลาที่นายวัญชัยเขาทำงาน
อันนี้เจ้านายบอกนะครับมีอาการเลือดออกปากออกจมูกอยู่หลายครั้งนะ
อันนี้ต้องเป็นโรคประจำตัวหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบครับยังไม่พอวันชัยเคยบ่น
ปวดขมับจังเลยครับเจ้านายผมปวดขมับไม่รู้เป็นอะไร
เลือดออกปากออกจมูกบวกกับปวดขมับ

ก่อนหน้านั้นไม่กี่วันนายวัญชัยเล่าให้ฟัง

ช่วงกลางวันนายวัญชัยเห็นภาพหลอน
เหมือนมีคนมาหาอยู่บ่อยๆมีคน มาหามีคนมาเรียก อืม

แล้วพอเดินเข้าไปใกล้ๆไหนวัญชัยไม่เห็นมีเลย

ชาวบ้านล่าสุดเมื่อเช้าจะไปตลาด
เจอสภาพที่วันชัยนอนฟุบก้มหน้าแล้วเลือดเต็มพื้น
ทุกคนช็อกมากตกใจมากครับ
เนี่ยครับสองเดือนกว่า อ๋อแล้วไปหาหาหาหมอแล้วหมอว่าไงฮะ หมอหมอบอกว่าตั้งหักอะฮะ นั่งจะหักตรงนี้ครับ อ่าแล้วเขารักษาไหมฮะหรือยังไง รักรักษาหมอไปหาหมอหมอ หมอก็ไม่ไม่ได้รักษาไม่ได้ให้ยาอะไรครับ อืมแล้วหลังจากที่กลับมาจากหมอนี่เวลาเขาเขามีการอ้วกอะไรนี่ไหมฮะอ้วกตลอดไหม
ไม่ไม่อ้วกครับบ่นปวดหัว
เพื่อนบ้านบอกว่าตอนตีสี่ครับได้ยินเสียงคล้ายกับคนอ้วกเสียงดังโอกอ้ากอยู่หน้าบ้าน
ก็ไม่ได้เอกใจนะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีหรือว่ามีใครเป็นอะไร
แล้วพอตอนเช้า เจอวันชัยฟุบอยู่แบบนั้นตกใจครับ
เพื่อนของนายวัญชัยครับเพื่อนร่วมงานบอกว่า
ตั้งแต่ที่วันชัยเขาไปเกิดอุบัติเหตุจำได้ใช่ไหมครับสองเดือนที่แล้ว

อุบัติเหตุเนี่ยเสียตาข้างซ้ายไป หลังจากนั้นกลับมาพักฟื้นที่บ้านพักเนี่ยครับ
มีอาการเลือดออกปากออกจมูกไปตรวจที่โรงพยาบาล
หลายต่อหลายครั้งพบว่าดั้งจมูกหักหักข้างในคุณ
บางทีมองข้างนอกไม่เห็นโรงพยาบาลก็ออกใบนัดนะ
นัดหมายให้ไปรักษาที่โรงพยาบาลจากในพื้นที่แม่สายเนี่ย
เอาเข้าตัวเมืองเลยไปโรงพยาบาลใหญ่เลยก็แล้วกัน
ระหว่างนั้นนายวัญชัยก็ไปเจอหมอครับแต่คุณหมอเนี่ยไม่ได้เข้าเวร
คลาดกับหมอ ไปตามนัดแล้วแต่ไม่ทันได้เจอหมอก็เลยเอาเดินทางกลับ ค่ะ
ระยะทางก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะถ้าขับรถจากตัวเมืองไปแม่สาย
ไปขาไปขากลับเนี่ยขาละครึ่งชั่วโมงพอกลับมาบ้านทำงานตามปกติจู่
เลือดออกอีกแล้วออกปากออกจมูกเยอะเลยก่อนหน้าที่วันชัยจะตายครับ
บ่นว่าเจ็บหัวปวดจมูกแล้วก็เลยเล่าให้ฟัง บอกว่าเนี่ยมีผู้หญิงมาเรียก
ตอนแรกเขาบอกมีคนมาหาตอนกลางวันใช่ไหมกลางคืนก็มีคนมาเรียกเป็นผู้หญิง
เป็นเหมือนเงาอะ ไม่ใช่แค่มาเรียกยืนดูเหมือนกันยืนดูยืนจ้อง
เหล่านี้เพื่อนบอกว่าสงสัยอาจจะเกิดจากอาการป่วยหรือเปล่า
จนเริ่มมีอาการแปลกๆเกิดขึ้น แล้วก็หนักเข้าจนถึงขั้นว่าจู่ๆก็คือไปเลยครับ ค่ะ
วันเสาร์เขาไปไม่ไหวครับเขาบอกว่าเขาไม่มีแรงไปครับ
วันอาทิตย์ที่เขาโทรไปถามหมอครับหมอที่เชียงรายครับเพราะมันมีเบอร์
อ่าที่ใบที่เขาให้มา แล้ว โทรไปแล้วพี่เขาบอกผมว่าอ่า
วันอาทิตย์หมอเฉพาะทางไม่อยู่ครับเขาก็เลยจะรอไปพรุ่งนี้ครับวันจันทร์ครับ
แต่มาเสียชีวิตก่อน แต่มาเสียชีวิตก่อนเขาบ่นปวดหัวเขาก็บ่นตลอดนะครับ
รอบเดียวเดินหลายรอบครับ ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่วัดห้วยน้ำรินครับ
อยู่ที่อำเภอแม่สายเป็นที่ตั้งสวดศพนายวัญชัย
แม่ของนายวัญชัยเดินทางข้ามมาจากฝั่งเพื่อนบ้านนะครับ
มาจากจังหวัดเชียงตุง มาทำพิธีศพให้ลูกชาย
แม่ก็ร้องไห้เล่าให้ฟังบอกว่าไม่เจอหน้าลูกมาสามปีแล้ว
ไม่เคยติดต่อกันเลยเพราะว่าไม่มีมือถือครับ
ไม่คิดว่าจะมาเจอลูกในวันที่ลูกเป็นแบบนี้
การตายของลูกก็ไม่ได้ติดใจเอาความ
ก็เข้าใจว่าอาจจะเกิดจากการเจ็บป่วยนั่นแหละ
ล่าสุดครับผลชนสูตรจากโรงพยาบาล
พบว่าผู้ตายมีเลือดออกที่ปากและจมูกเยอะมาก
สันนิษฐานอาจจะเกิดจากการเสียเลือด
เพราะมีความบอบช้ำภายในร่างกายด้วย
น่าจะสืบเนื่องมาจากมอเตอร์ไซค์ที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อสองเดือนที่แล้ว
หลังจากนั้นผู้ตายมีอาการปวดหัวบ่อย
มีเลือดออกปากออกจมูกแล้วเป็นแบบนี้มานานกว่าห้าครั้ง
คือบางครั้งเวลาเราเกิดบาดแผล

มองเห็นหรือมองไม่เห็นอาจจะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับ
เพราะบางเรื่องเรามองด้วยตาไม่เห็น

ก็ต้องตรวจสอบให้ละเอียดด้วยเสียใจด้วยครับ
ยิ่งเป็นข้างในยิ่งอันตรายนะคะ